แต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะคะไปตรวจสอบเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือกันก่อน
เส้นทางนี้คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะช่วงพะหนโยธิน

หนโยธินออกอายุทยาหรือไม่ก็ออกทางสุพรรณ
แต่ก็ไปเจอไปเจอกันที่นครสวรรค์
นครสวรรค์ยังไงก็ต้องบีบนะคะ

ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะกับภูมิลำเนา นะครับ
ก็พบว่าถนนพะหนโยธินขาออกนะฮะ
ผ่านอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยา
ตั้งแต่ช่วงค่ำมีปริมาณรถเนี่ย
โอ้โหหนาแน่นเลยฮะ
แต่ว่ายังวิ่งได้เรื่อย
เคลื่อนตัวได้ดีทำความเร็วได้ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยตำรวจทางหลวงอายุทยาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ขณะที่สภาพการจราจรบนถนนสายเอเชีย
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครสุธิยา

ทำความเร็วได้ตลอดเส้นทางนะครับ
เลียงจากอายุทยาก็ต้องขึ้นไปที่อ่างทอง
ขึ้นไปที่อ่างทองสภาพการจราจรเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผ่านช่วงอ่างทองการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้ว

บริเวณทางต่างระดับและทางแยก

อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่ว่าจะไปสะสมต่อที่นครสวรรค์

โดยทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสองสายบางปะอิน
หลวงพ่อโอหรือว่าถนนสายเอเชียบริเวณ

จนถึงรอยต่อจังหวัดนครสวรรค์
ระยะทางยาวนะรวม สามสิบเก้า กิโลเมตร
การจราจรเริ่มมีรถหนาแน่นนะคุณ
จากประชาชนที่ทำงานวันสุดท้ายทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
ก็สามารถใช้ความเร็วตรงจุดนี้
ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ก็ถือว่ารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แต่จะไปสะสมมากขึ้นที่นครสวรรค์นครสวรรค์นะครับ
ตัวเมืองนครสวรรค์ทั้งถนนพะหนโยธินหมายเลขหนึ่ง
ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
มีประชาชนเดินทางมุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือกันอย่างต่อเนื่องครับ
ถนนทุกสายรถสามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติ
ยังไม่มีปัญหาด้านการจราจรครับ
ขณะที่ตำรวจนครสวรรค์ทำงานหนักเหมือนกัน
ยังคงใช้มาตรการรองรับการจราจร
โดยการเปิดช่องทางการจราจรพิเศษ๒ช่องทาง
พร้อมกับอยู่ประจำจุดตามสัญญาณไฟจราจรต่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องบริหารจัดการไฟจราจรนะ
ไม่งั้นจะเป็นการติดสะสมนะครับแล้วก็คอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็เร่งระบายรถไม่ให้มีการติดขัดสะสม
อันนี้สะพานเดชาติวงศ์อันนี้ยังวิ่งได้นะ